วันนี้เป็นวันแรกในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจศาลนะครับ
ตำรวจศาลนั้นมีหน้าที่มีภารกิจอย่างไรบ้าง

คอร์ดมาแชลทั้งสามสิบห้านาย

ทั้งการใช้อาวุธปืนประจำกาย
หลักสูตรต่อต้านการก่อการร้ายวิเคราะห์ข่าวกรอง
เทคนิคการสืบสวนวางแผนตรวจค้นยุทธวิธีการเข้าจับกลุ่ม
และหลักสูตรอารักษาบุคคลสำคัญ
เพื่อพร้อมเข้าประจำการที่ศูนย์รักษาความปลอดภัย

โดยเข้ารายงานตัวต่อนายสารวุฒิเบนจกุล
เลขาธิการสารยุติธรรมในวันนี้
พัชริยาเหมวิรุณนักสืบสวนชำนาญการพิเศษปปง.
ที่โอนย้ายมาสังกัดบกใหม่
สำนักงานสารยุติธรรมบอกกับทีมข่าวไทยรัฐเจาะประเด็นว่า
ตำรวจศาลหลายคนโอนย้ายมาจากหลายหน่วยงาน
ทั้งทหารตำรวจปปศและปปง

เพื่อภารกิจสำคัญดูแลประชาชน
และติดตามจำเลยหลบหนีหมายจับที่มีอยู่จำนวนมาก
หลักสูตรที่อบรมเกี่ยวกับเจ้าพนักงานตำรวจศาลที่ผ่านมานะคะ
เป็นการอบรมในการสืบสวนหาข่าวค่ะ

ก็ตามถ้ามีคดีที่มีความสำคัญที่ประชาชนสนใจ
เราต้องการให้เจ้าพนักงานตำรวจศาล ไปคุ้มครอง
หรือว่ารักษาความปลอดภัยในบริเวณศาลนะคะ
ก็จะเรียกให้เจ้าพนักงานตำรวจศาลไปปฏิบัติหน้าที่ได้ค่ะ

การพยายามผลักดันตำรวจศาลมาตลอด สิบห้า ปี
เพราะต้องการเห็นการปฏิบัติหน้าที่
รักษาความสงบเรียบร้อยในบริเวณศาลที่มีคดีสำคัญ
เพื่อทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ
ลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชน
เลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรมบอกว่า
ศาลอาญาเคยเกิดเหตุร้ายในบริเวณศาล
เช่นการยิงปืนยิงอาวุธสงครามเข้ามาในบริเวณศาล
ที่ผ่านมาต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ตามปกติ
ซึ่งมีภารกิจป้องปรามปราบปรามมากพออยู่แล้ว
ทำให้สารยุติธรรมขาดบุคลากรที่จะดูแลเรื่องนี้
ขออย่ามองว่าสารตั้งกองกำลังเอกเทศ
เพราะตำรวจศาลมีหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อย

และติดตามจับตัวจำเลยที่หลบหนีหมายจับของศาลเท่านั้น
ถ้าเราจำได้มีผู้พิพากษาที่ศาลจังหวัดปัตตานี
ถูกยิงตายบริเวณสี่แยกไฟแดง
ครับเหตุเกิดเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว

อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับ
และนอกจากนี้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
คดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย

ซึ่งเป็น มีตำแหน่ง ในทางบริหารที่เป็นตำแหน่งระดับสูงเนี่ย
ความปลอดภัยแล้วก็การดูแลเรื่อง อาคารสถานที่และตัวบุคคล

ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนได้เลยครับ
ว่าเรามีตำรวจศาลไม่ได้สร้างกองกำลังอะไร
เราทำเหมือนกับปกติ
การใช้ตำรวจศาลใช้เมื่อกรณีเกิดมีความจำเป็นที่จะต้องดูแล
ตำรวจศาลต้องเร่งทำคือการติดตามตัวจำเลย
คำพิพากษาคดี ยี่สิบสี่ นปชร่วมกันก่อการร้าย
ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน